ทางด้านผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
ว่ารูปแบบของการก่อระเบิดหลายๆจุดนี้นะคะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผ่านมา
แต่ก็ย้ำนะว่าอยากจะให้มั่นใจค่ะเพราะว่าทั้งฝ่ายความมั่นคงเอง
นายกรัฐมนตรีเองก็มีการดูแลเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันขณะที่มีการพบกันระหว่าง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกากับนายกรัฐมนตรีด้วย
ก็นายกของเราก็ให้ความมั่นใจนะคะว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แหมพอดีมีผู้นำต่างประเทศนะมาในช่วงนี้พอดีไง
ก็ต้องยืนยันนะว่ารัฐบาลสามารถจัดการปัญหานี้ได้
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้
นายกประยุทธ์ค่ะได้บอกนายไม้บอกว่า ตอนนี้นะ
สถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว
แล้วก็กำชับหน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องไว้ไม่ให้ประมาท
ยังคงเฝ้าระวังเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป
ส่วนอีกคนนึงก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
สั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ดูแลทุกพื้นที่
และให้ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายข่าวเร่งสืบสวนขยายผล
นำผู้ก่อเหตุระเบิดและผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดมาลงโทษโดยเร็ว
พร้อมขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานด้วย
ไม่ว่าจะเป็นด้านการข่าวก็ตาม
หรือว่าในทางปฏิบัติเองก็ขอเวลาให้ได้ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนก่อน
แต่พลเอกประวิทย์บอกว่านี่ก็น่าจะชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างสถานการณ์
ส่วนจะเป็นกลุ่มเดิมหรือกลุ่มใด
ตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินได้
เพราะว่าไม่มีเหตุการณ์ความไม่สงบแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว
และการจับกลุ่มสองคนร้ายที่นำระเบิดไปไว้หน้าสตช.
เชื่อมโยงกันหรือเปล่านักข่าวก็ถามด้วย
พลเอกประวิทย์ตอบตอบว่าตอบว่าแบบไม่ตอบอะ

เพราะว่าก็ไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ
ยังไม่เรายังไม่รู้ว่าคนเดียวสองคนนี้ทำหรือว่ามีแบบ มีพวกอื่นทำอีกนะโอ เค ก็ก็ ก็จะต้องก็สร้างสถานการณ์แน่นอนนะ เรา ประเมินว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ ก่อนที่ ตอนนี้มันมีแรงมัน มีแรงจูงใจอะไรที่จะต้องมาก่อนในช่วงนี้หรือว่าคอสอชอเพิ่งหมดไปก็เลยมาทำ คือเราฟัน ธงไปเลยใช่ไหมคะ ว่าเป็นการสร้าง สถานการณ์ ไม่รู้เหมือนกันขอขอเวลาขอเวลาให้สืบสวนหน่อยนะ คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้เนี่ยหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พาดหัวตัวใหญ่สุดเลยค่ะ
บิ๊กแดงซัดกลุ่มเดิมบงการวางบึ้ม สิบเอ็ด ลูกป่วนกรุง
ทีนี้มาดูหน่อยนะคะทางด้านพลเอกอภิรัต
คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร

คือบอกว่าฝ่ายความมั่นคงแจ้งเตือนมาระยะหนึ่งแล้ว
โดยมีการประสานทั้งกอรมน แล้วก็เหล่าทัพตำรวจ
รวมถึงสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
แต่ก็ไม่คิดไงว่าจะมาเกิดช่วงนี้
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ
พลเอกประยุทธ์ก็ต่อสายตรงไปยังพบตร.

เพราะว่ากังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ในจุดที่สองในจุดที่สามตามมา
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงในวันวันรุ่งขึ้นก็คือวันศุกร์นั่นเองนะคะ ค่ะ
โดยพลเอกอภิรัตน์ก็ตั้งข้อสังเกต
บอกว่ารูปแบบการก่อเหตุมันคล้ายกับปีสี่เก้า
ก็จะเป็นกลุ่มคนเดิมแนวคิดเดิม
มาจากสำนักเดิมที่เคยระเบิดป้อมตำรวจหลายจุด
ซึ่งถือเป็นสิ่งที่บอกเหตุว่าอาจจะมีครั้งต่อไป
แต่ขอให้มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์รวมถึงฝ่ายความมั่นคง
ควบคุมสถานการณ์ได้แต่สิ่งที่เป็นห่วง
ก็คือจะมีฝ่ายการเมืองหรือว่าจะมีพวกที่ไม่หวังดีกับประเทศเนี่ย
มาใส่ความไหมว่าเป็นฝ่ายความมั่นคงทำเอง
ทางนี้นะคะหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดหลายจุดละ
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์ก็สั่งให้เพิ่มมาตรการ
ป้องกันสถานที่สำคัญเพื่อป้องกันเหตุร้าย
อย่างเช่นที่ธรรมเนียบรัฐบาลที่พักพลังประชารัฐด้วย
เป็นการเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลความเรียบร้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ